อยู่ดีมันจะดังแล้วทำไมเราหายไปไหนอะแน็ก
ผมเอา ห้าหมื่น เขาไม่ให้เขาจะให้ สองแสน ผมบอกยกเลิก

เขาบอกว่าเป็นพระเอกสุดฮอตยอดติดนะคะ
นี่กำลังขับมารับอยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนนะคะ

นี่แอบเข้าไปลักพาตัวผู้ชายไปกี่คนครับ แหม

เขาบอกว่าน้องแน็กของใหญ่แม่นบอกค่ะ
เอาจริงอีมุกนี้คือตั้งใจจะขายของ
หรือว่ามันแบบเอาของจริงมาเล่าสู่กันฟังค่ะ?
เอาของจริงมาเล่าสู่กันฟังฮะ
บ้าคนที่ไหนเขาจะมาบอกว่าตัวเองหำใหญ่
ไม่เราเราพูดแบบตามเรื่องจริงไง
มันเริ่มจากการแบบเราเดินไปปุ๊บมันเกี่ยวไปโดน
ฟาดนู่นฟาดนี่เราเลยรู้สึกเฮ้ยเออของเรามันใหญ่
ไม่แต่ว่าแน็กพูดอย่างนี้มันกลายเป็นเรื่องตลกไง ใช่
ใช่คือคือผมอะอยากพูดที่มันตลกนั่นแหละ
ผมพูดแบบทองคำเพราะว่าเราเห็นว่าคนไทยเครียดนะ
พอเขาฟังบางคนเขาก็ตลกจริงๆนะ
แต่ว่าคนมันก็ต้องมามองแต่ที่เป้าเราสิ ใช่
ใช่ก็ดีฮะ บางช่วงเราแบบหน้าตาไม่ได้ดีมากนะ
เราก็เออจะได้แบบเออขายอย่างอื่นบ้าง ทุเรศจริงๆ

มีแฟนคลับมาขอจับเป้าด้วยนี่ค่ะ มีมีมี
มี ไปหลายที่นะเวลาเขาขึ้นคอนเสิร์ตใช่ไหม อืม
เขาจับมือกันใช่ไหม ของผมนี่คือแทบจะโดนจับเป้าตลอดเลย อ่า แล้วทำไง

ล้อเล่นล้อเล่น เราก็ตลกตลกไป
พอเรามาเป็นดาราแต่เด็กคนจะมองว่าเรามีปมแต่เด็กหรือเปล่า
เรื่องแบบการแสดงออกแล้วพอมาเป็นวัยรุ่นมันเขินอะไรอย่างงี้ไหม นะ อืม
มีเลยครับส่วนตัวผมไงเพราะว่าผมทำงานตั้งแต่เด็กจนโตมา
ผมไม่ได้เป็นสายดาราที่แบบต้องดูแลลุคตัวเอง
ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ผมเป็นคนที่แบบทำที่ผมอยากเป็นอะปกติ
ไม่ต้องเซ็ตผมไม่ต้องตัดผมอะไรเงี้ย ค่ะ
แต่ตอนตัดสั้นก็หล่อมากเลยนะ ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าหน้าบานมาก

พุงบานหน้าบานก็เลยรู้สึกแบบ ไม่ควร ตัดผมสารออกมาเออ
ตอนนั้นวิถีเราก็เป็นดาราอยู่ดีเนาะ
อยู่ดีมันจะดังแล้วทำไมเราหายไปไหนอะแน็ก
ผมเป็นคนแบบไม่ไม่ได้เครียดเรื่องที่ว่าเราต้องแบบโกยเงินเยอะมาก
ทั้งที่เราอยากได้เงินนะเราก็อยากรวยมากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
แต่ว่าแบบให้ทำงานก็ไม่ทำอะไรเงี้ย

ช่วงไหนเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าเรามีเงินพอที่เราจะอยู่ได้ปีนึงสองปี
ก็แค่นั้นเราก็พอแล้วผมไม่ได้ไม่ค่อยได้คิดการไกลมาก
เอาจริง ๆ แล้วพ่อแม่ไม่ว่าเหรอแบบว่า ว่าว่า
ว่าเขาไม่เคยว่าเราหรอกเพราะว่ามันคือชีวิตเราใช่ไหม อืมอื

ของผมคือเขาเอาแค่ว่าเรามีชีวิตที่แบบอยู่รอดไปได้
ไม่สร้างความเดือดร้อนก็พอแล้ว

ผมมีกิจกรรมอะไรหลายอย่างที่ผมชอบทำ
ผมชอบขับรถชอบขับเรือชอบขับเครื่องบินชอบทำทุกอย่าง
ชอบเล่นกีฬาที่มันแบบทางอากาศทางน้ำอะไรเงี้ย

เล่นดนตรีด้วยสำคัญมากที่ผมชอบ ค่ะ
คือนอกจากสัตว์เลี้ยงเยอะแยะคุณผู้ชมจะไม่รู้
ยังไม่รู้นะว่าแน็กเคยมีรถมอไซค์เยอะมากตอนนั้นอะ

แล้วเป็นคนที่แบบบ้ามากเรื่องที่ว่าชอบซื้อของซ้ำ

ผมมีเป็นสิบคันอะผมจะขับอยู่คันเดียว
แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบเฮ้ยเห็นสีอื่นไม่ได้
เห็นอะไรเงี้ยก็จะซื้อซ้ำกันหมดเลย สิบ

แล้วเป็นคนไม่ไม่ไม่ดูแลรถน่าสงสารตรงนี้แหละ

มันควรไปอยู่กับคนที่ดูแลแล้วก็ปล่อยขาย ไปด้วยอะไร อ่า
คือตอนนี้หลายคนจะรู้จักชีวิตแน็กเยอะหมดแล้วแหละ

ไม่ไม่ แต่แต่ซื้อซื้อลอตเตอรี่นะก็คืออบายมุข
ผมทั้งชีวิตเคยกินเหล้าหนึ่งครั้ง
ผมก็จะโทษเหมือนเดิมทุกครั้งที่พูดมันเป็นความผิดของผู้ใหญ่

ผมเคยกินเหล้าเพราะผู้ใหญ่แบบชอบยุ

ตอนเด็กๆยุให้แบบเด็กกินอะ ใช่ กินหน่อยกินหน่อย
ล้าเพียวมือนึงแล้วก็อีกมือนึงเบียร์
เขาบอกว่าเน็กไปนั่งคุกเข่าไหว้ต้นไม้ทุกต้นเลย
แล้วก็อ้วกแตกแล้วเป็นคนดำน้ำนานมากไงก็เอา หัวไปจุ่มน้ำแบบเป็นหลายนาทีมากอะไรเงี้ย เออเอา
เขาก็นึกว่าแบบนู่นนี่อะไร พอ พอเรา พอเรารู้ตัวได้อะครั้งเดียวเลย เราไม่เคยกินอีกเลย นึกว่าเป็นอะไรใช่ ไหม
แต่เรื่องนึงแน็กบอกว่าเรื่องเรียนอะพูดตรงๆแน็กไม่อยากเรียน
อืม ใช่ ใช่ จริงๆมันก็เป็น สิ่งผิดนะสำหรับ ผมอะใครใครผมไม่ชอบให้คนมาเข้าข้างด้วย อืมเพราะอะไร อะคะ เอ้ยทำไมไม่ ไปเรียนอืม
เฮ้ยมันไม่เรียนแต่ว่ามันทำงานได้มันไม่เกี่ยวกันสำหรับผมอะใครมีวุฒิก็ได้เปรียบอยู่แล้วอ่า
แต่ตัวผมมันไม่ได้จริงๆผมไม่ชอบการเรียนหนังสือ แต่ผมชอบการเรียนรู้ด้านนอก
คือทุกวันนี้ก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าเออก็คืออาจจะไม่เรียนแล้ว
ผมไม่อยากเรียนใจอะอยากเรียนตลอดแต่แบบร่างกายมันทำไม่ได้
ผมลองมาหลายครั้งแล้วมหา ลัยผมก็เข้าตั้งกี่ครั้งแล้วอะ ใช่ปะแต่ว่าเรามีอย่างอื่นที่เราทำแล้วมันดีกว่า เออ อืม
ผมเป็นคนที่แบบถ้าทำอะไรแล้วจะแบบมุ่งมั่นมาก ดนตรีผมก็ลุยมันสุดอะไรเงี้ย
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องรีวิวที่แน็กให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่รีวิวแล้วทำไปก็คือของเขาไม่ได้ขายได้
แล้วเราแบบมาน้อยแทน เพราะว่าผมอยากให้งานของผมอะมันออกมาดีที่สุด
ถ้าสมมุติเราทำมามันไม่ดีเราก็ยกเลิกจบกันไป ถ้าผมรับอะผมสบายไปละจ
ริง ๆ ผมแค่รับเงินทุกคนมาก่อน แล้วผมค่อยๆคิดงานทำก็ได้ แต่ว่าแบบเราไม่ทำ
เรากลัวงานมันไม่ดีไง ใช่ อืมเพื่อน เคยจ้างแน็กนะ บอกว่าโหแน็กมันคิดถูกมากจนบางทีต้องแบบว่าเฮ้ยเพิ่มตังค์ให้มันเถอะ อะไรเงี้ยใช่ใช่
ใช่ เหมือนผมงานล่าสุดอะใครมองผมตลกผมพูดจริงนะ มีงานให้ผมไปติดติดต่อร้องเพลงที่ต่างจังหวัดใช่ป่ะ ทำไมเราเป็นคนไม่งกเลย อะเอ
ผมไม่ไปเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมผมบอกว่าผมเอาห้าหมื่นเฮ้ยนี่คือณเดชน์เลยนะเว้ย
เขาไม่ให้เขาจะให้สองแสนผมบอกยกเลิก

ผมเป็นงี้หลายงานมาก แต่งานไหนผมจะเรียกเยอะผมก็เรียกเยอะเหมือนกัน

เฮ้ยถ้าเราไปแล้วเราไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากเราก็ยกเลิก

ออกไปแล้วไม่มีคนไปผมยกเลิกหมดเลย
แล้วเรื่องที่ให้หลานน้องอาเธอร์มารับงานล่ะ
ก็ผมว่าเราปิดกั้นตัวเองได้แต่เราต้องห้ามปิดกั้นคนอื่น
เสียดายนะ ตรงที่ว่างานที่ติดต่ออาเธอร์อะเขาก็อยากได้ผม
มันเป็นงานผมแล้วก็อยากได้หลานไปอะไรเงี้ย

แฟนอะผู้หญิงคน นั้นมันจะอยู่ด้วยกับแน็กได้อะ เออเออใช่ใช่
คือเอาพูดนะแฟนเก่าอะน่ารักมากเลย

ผมเป็นคนไม่ไม่ดูแลคนอะแล้วก็แบบไม่มุ้งมิ้ง

จริงทุกคนเนี่ยใครเลิกกับผมไปจำไว้คำหนึ่งนะคุณได้ดีทุกคนนะ
อะสรุปผู้หญิงแบบไหนที่จะต้องเข้ากับแน็กชาลีได้คะ?
จริงๆตอนเนี้ยผมก็มีคนที่แบบคุยด้วยแล้วก็รู้สึกดีนะ
แต่ว่าผมว่ามันก็ยังมีแบบบางอย่างที่แบบมันต้องดูอีกยาวๆอะไรเงี้ย
มีแบบคนทักแปลกคนอยากมาขอเป็นแฟนแปลกไหม?
มีตอนที่บอกว่าชอบแบบป้าๆโอ้โหป้ามาจริง
มาเต็มเต็มเลยมาเต็มเต็มเลย
ใครอยากคุยกับผมก็คุยได้นะ อะไรเงี้ยแต่ว่าผมยังไม่มีแฟนตอนเนี้ยอืม

แต่ว่าใช้แบบซื้อของที่เราชอบอะไรเงี้ย
ถ้าผมรับรีวิวทั้งหมดอะผมรวย แต่รี
ผมไม่ต้องปิดบังใช่ไหมถ้าคนรู้จักอะจะรู้

ใส่กางเกงที่เขาเรียกว่าสั้นเสมอนั่นน่ะ คนแรกอีกผมชอบ เออ

โปรดติดตามตอนต่อไป